ไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้
ตอนเย็นนะคะสักประมาณหกโมงเย็นนะคะ
ซึ่งมีผู้ชายต่างหมู่บ้านมาบุกยิงคู่อริเก่า
ในงานบุญบ้างไฟที่จังหวัดร้อยเอ็ดแล้วก็ทำให้มีคนบาดเจ็บสองคน
เสียชีวิตหนึ่งคนวันนี้มีความคืบหน้านะคะ
ซึ่งอาการของผู้บาดเจ็บยังสาหัสและแม่ของผู้เสียชีวิตก็บอกว่า
มีลางบอกเหตุก่อนจะเกิดเหตุการณ์สูญเสียขึ้นค่ะ
นี่เป็นภาพเหตุการณ์เมื่อวานตอนเย็นคุณผู้ชมค่ะคือคนเยอะเลยเพราะว่านี่เป็นงานใหญ่
เป็นงานบุญบ้างไฟนะคะแล้วก็มีงานกันคนก็มาเที่ยวงานกันเยอะแยะนะคะ

นายประทินนะคะถูกนายธนวัฒน์ซึ่งเป็นคนต่างหมู่บ้านและเป็นคู่อริเนี่ยมายิงในงานนี้บาดเจ็บสาหัส
พอยิงเสร็จแล้วนายธนวัฒน์ก็วิ่งหนีแล้วเพื่อนของผู้ที่บาดเจ็บเนี่ยเขาก็วิ่งไล่กวดตามไป
เราจะเห็นวิ่งไล่ตามกันเป็นจำนวนมากอะนะคะนายธนวัฒน์เนี่ยยิงสวนเปิดทางตอนที่หนีด้วย
ปรากฏว่าที่ยิงเนี่ยกระสุนไปโดนนายวุฒิพงศ์บาดเจ็บไปอีกคนนึงนะคะตรงถนนหน้าวัด
แล้วในกล้องวงจรปิดเนี่ยเราก็จะเห็นนายพินิษนายพินิษเนี่ยเดินออกมาจากซอยตรงข้ามกับวัด
แล้วเห็นเหตุการณ์ว่าญาติตัวเองถูกล้มถูกยิงล้มลงก็เลยวิ่งตามเข้าไปจะไปช่วยจับมือปืน
แต่สุดท้ายนายพินิษฐ์เองเนี่ยก็ถูกมือปืนยิงสวนกลับมาจนเสียชีวิตคาที่ค่ะ
เหตุการณ์นี้ก็เลยมีคนบาดเจ็บสองมีผู้เสียชีวิตอีกหนึ่ง
แล้วนายธนวัฒน์เนี่ยนะคะสุดท้ายเนี่ยกลุ่มเพื่อนของคนบาดเจ็บเนี่ยก็ไล่ตามมาทันและจับเอาไว้ได้
ในสภาพที่ต้องบอกว่าสะบักสะบอมทีเดียวค่ะ
ล่าสุดเนี่ยนะคะอาการผู้บาดเจ็บทั้งสองคนยังต้องอยู่ในความดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิดนะคะ
นายประทินถูกยิงที่ท้องส่วนนายวุฒิพงศ์ถูกยิงที่หน้าอกค่ะ
นี่ตอนที่จับได้นะคะก็เรียกว่าสะบักสะบอมเลย
ครอบครัวนายพินิษฐ์เนี่ยได้ไปรับศพเพื่อที่จะบำเพ็ญกุศลทางศาสนาแล้วแล้ว
วันนี้ผู้สื่อข่าวก็ไปคุยกับคุณแม่ของนายพินิจที่เสียชีวิตนะคะบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยมีบั้งไฟตะไลตกตรงห้องครัวหลังบ้าน นายพินิจเนี่ยก็วิ่งไปเก็บแต่แม่ก็ห้าม ครับ
เพราะโบราณถือว่าบ้างไฟตกใส่บ้านเนี่ยมันจะเป็นลางไม่ดี

ลูกชายก็ออกไปงานวัดและสุดท้ายก็เกิดเรื่องนี้ขึ้นค่ะ
ดพี่น้อง มีงานหยังก็ซอยเหลือไทบ้าน ซอยเหลือเบิด อยากฝากอิหยังไปฮอดผู้เล่าก่อเหตุบ่คุณยายอยากให้ตำรวจไปดำเนินการจังได โอ้ ก็แล้วแต่เพิ่นจะดำเนินการ ทั้งแม่ก็อยากให้เฮ็ดคักๆพุ่นล่ะ สมใจแม่น่ะ ซึ่งเบื้องต้นนายธนวัฒน์เนี่ยนะคะก็ถูกแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่น
และความผิดเกี่ยวกับพรบออาวุธปืน
ถูกดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ